อีกหนึ่งเรื่องให้ฝากเตือนกันเข้าของเครื่องใช้ต่างก็ต้องเช็คกันให้ดีเนาะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่รักดี
ก็อาจจะทำให้เรานั้นเจ็บตัวได้แบบนี้ครับ

เพราะว่ามันลาศิกขาไปแล้ว

จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ารองเท้าเนี่ยนะบางทีใช้ไปนาน

แต่ลักษณะแบบนี้มันลาศิกขานานแล้ว
มันก็เลยทำให้ลื่นแบบนี้

แต่ว่าได้เรื่องของการฝากเตือนภัย

เห็นทางนี่มันแบบเป็นสโลปลื่นเป็นทางชันแบบนี้

ไม่อย่างนั้นโอ้ก้นกก
อันนี้อันตรายนะคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยนะ

ดิฉันเคยมีลักษณะแบบนี้
แต่เรายังด้วยความว่าเรายังทรงตัวกลับมาได้ไง
แต่ถ้าบางคนลื่นถลายไปเนี่ยหัวหลังข้างแตกอันนี้ต้องดูดีนะจ๊ะ